ไม่ใช่แค่ใช้เสียงของสอสอหรือว่าสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรเท่านั้น
แต่เป็นการประชุมของรัฐสภานะครับ
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรและก็สมาชิกวุฒิสภา
ซึ่งเป็นไปตามบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญเจาะประเด็นจากรายงานครับ ในการโหวตเลือกผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐ
จากบัญชีรายชื่อพรรคการเมืองที่มีจำนวนสสไม่น้อยกว่าร้อยละห้าของสภาหรือจากพรรคการเมืองที่ได้สสไม่น้อยกว่ายี่สิบห้าคน ซึ่งมีจำนวนห้าพรรคด้วยกันคือพรรคเพื่อไทยพลังประชารัฐ
อนาคตใหม่ประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย
ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรี

นั่นหมายถึงใครได้รับเสียงโหวตจากสมาชิกรัฐสภา สามร้อยเจ็ดสิบหก คน
จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบในทันที
ซึ่งฝั่งที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นนายก
มีเสียงสมาชิกวุฒิสภาอยู่ในมือแล้ว สองร้อยห้าสิบ เสียง
ใช้เสียงสอสออีกแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกเสียง
ก็สามารถส่งพลเอกประยุทธ์ขึ้นแท่นเป็นนายกรัฐมนตรีได้อย่างง่ายดาย
ซึ่งขณะนี้พักพลังประชารัฐมีอยู่แล้ว หนึ่งร้อยสิบหก เสียง
หาอีกแค่สิบเสียงเท่านั้น
เมื่อเวลานี้สามารถรวมเสียงในมือได้แน่นอนแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เสียง
แม้ตัวเลขจะเกินครึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภา
แต่ทว่ายังปราศจากความชอบทำอยู่ดี
เมื่อเปรียบกับเสียงกึ่งหนึ่งของสภาพผู้แทนรัศดร

สิบเอ็ด เสียงของภูมิใจไทยบวก ห้าสิบสาม เสียงของพรรคประชาธิปัตย์
ที่จะให้คำตอบอย่างเป็นทางการวันพรุ่งนี้
จึงเป็นสมการสำคัญที่แก่นำพักพลังประชารัฐ

รัฐบาลที่มีเสถียรภาพบริหารราชการแผ่นดินได้ครับ พรรคพลังประชารัฐมีเสถียรภาพไหมครับ ก็มีสิครับ และอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเสถียรภาพ ไว้ให้เกิดขึ้นก่อน ตอนนี้มันยังไม่เกิด
ครึ่งหนึ่งของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
วกกับ สองร้อยห้าสิบ เสียงของสมาชิกวุฒิสภา
จึงต้องเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ เสียง
ของฝ่ายที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์
ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ห้า มิถุนายนนี้
ที่สำคัญเพราะอีกฝ่ายซึ่งประกอบด้วยเจ็ดพักการเมือง
ทั้งพรรคเพื่อไทย อนาคตใหม่ เสรีรวมไทย ประชาชาติ
เศรษฐกิจใหม่เพื่อชาติ
และพักพลังปวงชนไทยจำนวน สองร้อยสี่สิบห้า เสียง
โดยไม่มีเสียงสมาชิกวุฒิสภาทั้ง สองร้อยห้าสิบ คนสนับสนุน

ตอกย้ำความไม่สง่างามเก้าอี้ผู้นำของบิ๊กตูอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน